อ่า สายที่มันพาดกันแบบ แต่อันนี้ยัง

คือเขาทำการบ้านมาดีจริง ใช่มันเป็นงานศิลปะ งานศิลปะ
แล้วนอกจากเรื่องของสายไฟเนี่ยล่าสุดรัสเซลโครพระเอกฮอลลีวูดคนดัง
วัยห้าสิบเจ็ดปีคนนี้เนี่ยก็ยังถ่ายภาพ
เยอะแยะคือเก็บบรรยากาศมุมต่างของเมืองไทยจนทั่วเลยอะค่ะ นะ
พร้อมแคปชั่นบางกอกดรีมมิ่ง คือก่อนหน้านี้
เขาต้องไปกักตัวที่ภูเก็ตที่ภูเก็ตเขาก็ถ่ายภาพเยอะแล้ว
เยอะแล้วพอมากรุงเทพนี่ยิ่งได้มุมแปลกมาอีกเพียบเลย
มีภาพตัวเงินตัวทองของไทยบอกเป็นเพื่อนใหม่ก็มีคือเยอะมาก
ภาพเขาเล่าเรื่องหมดเลยนะคะเขาสร้างความฮือฮามากเพราะว่า
เนี่ยมีทั้งตัวเงินตัวทอง มีทั้งภาพถ่ายคู่กับเสาไฟกินนารี ค่ะ
ที่เป็นข่าวโด่งดังในไทยก่อนหน้านี้ ชาวเน็ตเนี่ยเนี่ย ค่ะ
มาแสดงความเห็นกันเยอะเลยบอกว่าประเทศไทยมีอะไรอีกเยอะ
ที่คุณเห็นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
แล้วถือว่าเขาทำการบ้านมาดีนะรู้เรื่องของไทยขนาดนี้

หรือว่าบังเอิญไปเจอแล้วถ่าย แล้วเห็นว่าสวยดีแล้วก็ถ่าย
นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีภาพถ่ายคู่กับสารพระภูมิ
ถ่ายคู่กับตู้ปั๊มน้ำมันคลิกหยอดเหรียญอัตโนมัติ

แต่ทีนี้เขาคีบคาบบุหรี่อยู่ด้วย
ก็เลยมีชาวเน็ตไปเตือนเหมือนกันว่าอย่าไปสูบบุหรี่ใกล้ตู้เติมน้ำมัน

ก็ว่าแปลกเขาไม่เคยเห็นนะคะ
เอาแล้วเขาก็บอกว่าไปทานที่ไหนเขาก็ลงรูปเหมือนกัน
ล่าสุดไปทันเจ๊ไฝ ก็ลงรูปแล้วเรียบร้อย เออ ค่ะ